รักทั้งแฟนคลับแล้วก็ตัวศิลปินเองคุณนุ๊กธนดลค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยพี่ไปเจอตัวจริงมานะคะ

นี่คือภาพที่สนามบินนะคะเมื่อตอนตีสองอะ
คือจริงเนี่ยต้องเล่าให้ฟังว่า
หนุ่มนุ๊กเนี่ยต้องบินไปทำงานที่ฮ่องกงพร้อมกับคู่จิ้นปลายนะคะ
แต่พอรู้ว่าแฟนคลับตั้งใจทุ่มโหวตให้ตัวเองค่ะ
หนุ่มนุ๊กก็ยอมทิ้งตัวเครื่องบินที่จองไว้ค่ะ
แล้วเลื่อนไฟไปกลางดึกใช่
คือไปงานรับรองก่อนนี่คือแบบเมื่อคืนประมาณตีสองค่ะ

ดูสิคะแฟนคลับเยอะมาก

ช่อนั้นคือใหญ่มากจริงค่ะ
คือรอนุ๊กที่งานไม่พอนะคะ

ก็ตามไปส่งถึงสนามบินอีกค่ะ
เรียกว่างานนี้นะคะมีแต่ภาพแห่งความสุขและรอยยิ้มจริง
คนโก้เขาต้องเดินแบบเท่แบบนั้นนะคะ
โดยหนุ่มนุ๊กในลุคโอปป้าเปิดใจกับพี่แจ๊กรีนว่า
ดีใจมากที่แฟนคลับเนี่ยรักและเอ็นดูนะคะ

และอยากให้เชื่อใจว่านุ่มลูกทุ่งคนนี้นะคะ
ก็จะรักแฟนคลับแบบนี้ไปอีกนานเลยค่ะ
ส่วนที่โพสต์ตัดเพาะล่าสุดหลายคนเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่านุ๊กเนี่ยเหนื่อยจากการทำงาน

แต่นุ๊กบอกว่าไอ้ผมมันก็วัยรุ่นด้วยสิ
บางทีมันก็มีเรื่องว้าวุ่นหน่อยนะพี่
ไปฟังเสียงหนุ่มนุ๊กคนโก้หน่อยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกเขารู้สึกว่าเขารวมกลุ่มกัน

มันเห็นความตั้งใจเขาแล้วมันรู้สึกว่า
สงสารพี่พี่ เอฟ ซี อะ งั้นก็เลื่อนตัวเลยแล้วกัน

แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย
แต่มันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งชั่วขณะหนึ่ง
อืม ตอนนี้ก็ดีแล้วรอคือเดิม

สัมภาษณ์น้องก็สัมภาษณ์ไปทำไมต้องไป ขออนุญาต

ฮ่องกงคือทริปนี้คือปลายไปก่อน

คือเขาตั้งใจบอกเลยว่าตั้งใจไปมูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ
แล้วก็คือเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากแฟนแน่นอนค่ะ

เอาเป็นว่าเป็นภาพแห่งความสุขที่แบบว่าดูแล้วมีแต่รอยยิ้มรอยยิ้มรอยยิ้ม
แล้วเดี๋ยวกลับมาก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก
เพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณนุ๊กเนี่ยเขาจะจัดวันเกิดขึ้นที่หอประชุมจังหวัดขอนแก่น